ส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะเกิดขึ้นช่วงบ่าย
เมื่อวานนะคะตำรวจสพรัฐภูมิจังหวัดสงขลาได้รับแจ้ง
ว่ามีรถเก๋งเป็นทะเบียนมาเลเซียนะคะ
เป็นรถเก๋งของนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียนี่แหละ
คนขับคนนั่งในรถเป็นคนมาเลเซียหมดเลย
ปรากฏว่าขับมาเขาอ้างว่าไปสะดุดอะไรก็ไม่รู้แล้วก็เสียหลัก
พุ่งไปชนเนี่ยค่ะคนงานตัดย่าของหมวดทางหลวงกำแพงเพชรหกคน
เขานั่งพักเหนื่อยอยู่ใต้ต้นไม้พุ่งไปชนหกคน
เสียชีวิตไปห้า สาหัสหนึ่งเนี่ยค่ะ โอ้โห
ตำรวจเข้าไปตรวจสอบนะคะนี่เป็นถนนสายเอเชียพื้นที่หมู่๓
อำเภอรัฐภูมิจังหวัดสงขลาจุดเกิดเหตุอยู่หน้าหน่วยกู้ภัยเอเชีย
่งหน้าอำเภอหัดใหญ่อะค่ะที่เกิดเหตุพบศพคนงานตัดย่าของหมวดทางหลวงกำแพงเพชร
กระจัดกระจายอยู่ข้างทางเนี่ยนะคะห้าศพ บาดเจ็บสาหัสหนึ่งคน
คือทะเบียนของมาเลเซียเลยนะคะพุ่งไปชน
กู้ภัยก็รีบนำตัวคนเจ็บส่งโรงพยาบาลล่ะค่ะทีนี้คนที่ขับรถเก๋งคันนี้
ชื่อว่านางสาวมาลินดาซูซีลานีนี่บินตีโมฮัมหมัดอาซาลันอายุสามสิบปี
เป็นชาวมาเลเซียค่ะเขามากับเพื่อนชาวมาเลเซียอีกสองคน
เขามากันสามคนนะในรถครับคนในรถเนี่ยไม่ได้บาดเจ็บเลยนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงบ่ายเมื่อวาน ตรงจุดเกิดเหตุเนี่ยค่ะ
มีคนตัดย่าของทางหลวงกำแพงเพชรหกคนครับคือเขาก็ตัดย่าอยู่ข้างทาง
กำลังทำงานกันอ่าทำงานเสร็จเขาก็ไปนั่งพักให้หายเหนื่อยอะ
ไปนั่งพักอยู่ข้างทางใต้ต้นไม้ครับปรากฏว่ารถเก๋งคันนี้ขับพุ่งมา
ตัวคนขับเขาอ้างว่าเขาไปเหยียบไปสะดุดอะไรก็ไม่รู้แหละ
ก็เลยเสียหลักอะค่ะพุ่งไปชนคนงานตัดย่าทั้งหกคนเนี่ย
เขากำลังพักเหนื่อยอยู่ใต้ต้นไม้อะชนแบบโอ้โหทั้งหกคนนี้เขากระเด็นกันไป
คนละทิศคนละทางเลยนะคะ เข้าตรงร่องกลางถนนตรงนี้
อย่างนี้เลยเนี่ยโอ้โหชนแบบนี้เขากระเด็นกันเนี่ยค่ะ
คือเสียชีวิตในจุดเกิดเหตุเลยอะห้าศพอะ คือตัดย่าอยู่ริมถนนเนี่ย
ก็อันตรายแล้วนะใช่นี่จังหวะเขามานั่งพักใช่
รถแบบพุ่งเสยอย่างนี้เลยอะเนี่ยค่ะคือรายชื่อของคนที่บาดเจ็บสาหัสคนนึงและเสียชีวิตอีกห้าศพเนี่ยนะคะอืม
พันธุ์ตำรวจเอกบัญชามีบุญผู้กำกับการสพรัฐภูมิก็เลยเป็นคนกลาง
ในการนัดเจรจาทางฝั่งของผู้เสียหายกับทางฝั่งคนที่ขับรถมาชนน่ะนะคะ
ทางบริษัทประกันภัยเขาก็จะช่วยเหลือเรื่องเงินในการเยียวยาครอบครัวของคนเจ็บและคนเสียชีวิต
การในการเจรจาพูดคุยเรื่องของค่าเสียหายด้วยค่ะ ญาติของนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียบอกว่า
จะจ่ายเงินค่าทำศพให้ศพละห้าหมื่นบาทเขารับเงินกันวันนี้เลย
ทางบริษัทประกันภัยจ่ายเงินในส่วนของการทำพรบให้กับผู้เสียชีวิตศพละ สามแสน บาท
ส่วนผู้ที่ได้รับบาดเจ็บก็จะจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้ แปดหมื่น บาท
นัดรับเช็คสิบเก้าสิงหาคม
คือนักท่องเที่ยวรายนี้นะคะเขาซื้อประกันภัยเวลาเขาเดินทางไปท่องเที่ยวส่วนใหญ่
เขาจะมีการซื้อประกันเอาไว้ครับเขาซื้อประกันภัยแบบระยะสั้น
ตอนที่เดินทางมาเที่ยวเมืองไทยเนี่ยค่ะสิบเอ็ดถึงสิบเก้าสิงหาคมราคาประกันไม่สูง
ราคาประกันนี่คือแค่สามสิบห้าบาทแต่เขาให้วงเงินประกันค่อนข้างสูง
ดังนั้นพอซื้อประกันเอาไว้แล้วมันมาเกิดอุบัติเหตุที่น่าเศร้าแบบนี้ค่ะ
ทางประกันเขาชดเชยให้ส่วนค่าสินไหมอย่างอื่นเนี่ยนะคะ
ต้องให้ทางญาติของผู้เสียหายตกลงกับทางคนขับรถเอง
ศพของผู้เสียชีวิตทั้งห้าศพบำเพ็ญกุศลอยู่ที่วัดในอำเภอรัฐภูมิสามคนนะคะ
ที่จังหวัดพัทธลุงหนึ่งคนแล้วก็ฝังตามหลักศาสนาอิสลามอีกหนึ่งคน
นางจินดาสวัสดิ์รักษาอายุสี่สิบห้าปีเป็นภรรยาของหนึ่งในผู้เสียชีวิต
ยังเศร้าหนักมากคือไม่มีแม้กระทั่งเสียงที่จะคุยกับนักข่าวของเราอะค่ะ
คือร้องไห้ตลอดเวลาเธอเล่าให้ฟังว่าตกใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เพราะผู้ตายเป็นเสาหลักของครอบครัวนะคะตัวเองก็มีอาชีพแค่ขายของเล็กเล็กน้อยน้อยในตลาดนัดนะคะ
หลังจากนี้คือต้องตั้งสติต้องเดินต่อไปข้างหน้าให้ได้
ยังมีลูกอีกตั้งสามคนที่ต้องคอยดูแลอยู่นะคะ
พนักงานสอบสวนสพรัฐภูมิก็เลยแจ้งข้อหาดำเนินคดีกับคนขับ
ข้อหาขับรถโดยประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
แล้วก็มีวงเงินประกันสามแสนบาท
กงศูนย์ใหญ่มาเลเซียประจำสงขลาก็ทำบันทึกข้อตกลง
ว่าผู้ต้องหาจะไม่เดินทางออกนอกประเทศ
ยังอยู่ภายใต้การดูแลของสถานกงศูนย์ใหญ่จนกว่าคดีจะแล้วเสร็จนะคะ
ก็ถือว่าทางประกันเขาก็จ่ายเงินชดเชยเยียวยาให้นะคะ
แต่ว่ามันก็คงไม่สามารถชดเชยกับความสูญเสียต่อชีวิตของคนทั้งห้าคนนี้ไปได้
ใช่ครับมันแลกไม่ได้ด้วยมูลค่าทั้งปวงนะคะ